คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยละกัน
วันนี้ที่ต้องจับตารอดูพักก้าวไกล

ช่วงไหนที่ต้องจับตาเราดูสี่โมงเย็นวันนี้
เดี๋ยวจะมีความเคลื่อนไหวแล้วก็ได้ติดตามกันด้วย

มีการไลฟ์เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
ว่าประเด็นไหนที่คุณทักษิณพูดแล้วดูน่าสนใจบ้าง
คือจริงเมื่อวานคุณทักษิณก็พูดหลายประเด็นนะคะ
ตอนหนึ่งวิเคราะห์สาเหตุ
สาเหตุที่เพื่อไทยแพ้การเลือกตั้ง
เพราะอะไรคือคุณทักษิณบอกแบบนี้
เพื่อไทยโดนทั้งกระแสแล้วก็โดนทั้งกระสุน
กระแสเนี่ยคือกระแสของก้าวไกล

แต่ก็รอดมา หนึ่งร้อยสิบสอง เขต

กระสุนที่ว่านี้คืออะไรฮะ

แต่ทีนี้พูดถึงเรื่องของดิวลลับด้วย

ว่าแบบดิวลลับกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเป็นยังไง
คุณทักษิณบอกว่าอันนี้รู้เลย
รู้เลยมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว
อันนี้โดนไอโอปั่นทั้ง
ทั้งที่น้องอิ๊งคือคุณแพทองทาน
คุณเศรษฐารวมถึงคุณหมอชนน่านเนี่ย
ยืนยันแล้วไงว่าไม่เอาสองลุงไม่เอาสองลุง

แล้วคุณทักษิณบอกว่าเป็นไอโอของ

ซึ่งคุณทักษิณบอกนะผมก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นแท็กติก
ลองฟังดูหน่อยไหมคะช่วงนี้

เป็น ไอ โอ ว่าผมกับป้อม คุยกันตกลงกัน
ไอ โอ จนเขาต้องออกมาพูดว่า

พูดชัดยังไงก็ไม่ก็ยังไม่ฟังอีก

เพราะ ไอ โอ เหล่านี้มันออกทั้งออกโดยคน

นี่แหละค่ะที่คุณทักษิณบอกว่าผมรู้นะ
เอาเหรอฮะ หลายคนฟังคุณทักษิณแบบนี้ ใช่ค่ะ

ค่ะก็นี่ไงหรือว่าต้องรอดูสี่โมงเย็นวันนี้
ก้าวไกลจะคุยกับทางเพื่อไทยแล้วจะยังไงไหม
ทีนี้ค่ะคุณทักษิณพูดนะเรื่องของการเดินทางกลับไทย
เพราะว่าวันก่อนคุณอิ๊งก็บอกเองว่า
คุณพ่อก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง

บอกว่าการเดินทางกลับไทยเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยนะ
ว่าเพื่อไทยจะแพ้จะชนะมันไม่เกี่ยวเลย
คือผมน่ะอยากไปเลี้ยงหลาน
หลานผมเจ็ดคนอยู่ที่เมืองไทยน่ะ
ผมก็อยากแบบอยากอยู่กับหลานบ้างอะ
อยากกลับบ้านยืนยันกำหนดการเดิมเลยค่ะ

นี่ผมอยู่เมืองนอกมาเนี่ยสิบเจ็ดปีแล้วนะ

ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมจะกลับไปนะอะไรจะเกิด

ก็มันบ้านผมผมจะกลับไปมีอะไรไหม

ค่ะฝั่งคุณทักษิณเป็นแบบนี้
แต่ทีนี้ในขณะที่หลายคนก็กำลังออกมาเรียกร้อง
ทั้งจะให้สวโหวตให้คุณพิธา
รวมไปถึงพักที่ได้คะแนนเสียงตามมา
แล้วก็แน่นอนว่าอาจจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีประชาธิปัตย์ด้วย
ก็มีหลายคนนะคะอย่างคุณเศรษฐาเองก็ยังจะจะออกมาพูดเหมือนกัน
ชัดเจนว่าอยากจะให้ทั้งภูมิใจไทยให้พักอีกฝั่งหนึ่ง

ทางด้านของคุณชวนหลีกภัยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่น่าติดตาม
เพราะว่ามีนักข่าวไปถามท่านมาเหมือนกัน
ไปถามมาว่าเรื่องของการโหวตให้คุณพิธา
เรื่องนี้คือท่านมองยังไง

เรื่องที่พยายามจะเรียกร้องให้พักการเมืองต่างไปลงมติ
ให้เลือกคุณพิทาเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านบอกว่าอย่าไปก้าวไก่
หรืออย่าไปลุกล้ำคนอื่นเลย
แต่ละพักการเมืองเขาจะคิดเห็นอย่างไร
ก็ให้พักนั้นให้เขาได้คิดและมีมติเป็นของเขาเอง
เขามีสติปัญญาที่จะคิดเองได้คุณชวนบอกแบบนี้นะ
แต่เท่าที่ประเมินดูเวลาออกหาเสียง
ท่ามกลางของการยิงกันด้วยเงิน
พรรคก้าวไกลอาจจะไม่มีคอรหาเรื่องนี้
แต่เขาก็ใช้การสร้างกระแสในสื่อโซเชียลหาเสียงค่ะ
ครับแต่ทีนี้คุณชวนพูดแบบนั้น
แต่ว่าคนในพักอย่างนายอลงกรพลบุตรนะฮะ
รักษาการรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
คนนี้ประกาศจุดยืนออกมาคุณ

เคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
ดังนั้นอาทิตย์หน้าจะเตรียมเสนอแนวทางต่อ
ที่ประชุมพักประชาธิปัตย์
ว่าจะโหวตนายพิธาเป็นนายยกรัฐมนตรี
แม้ว่าจะอยู่คนละขั้ว เพราะถ้ามองไปประชาธิปัตย์จะอยู่ขั้วของฝ่ายค้าน แต่จะชวนคนใน
แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขในการที่จะไปร่วมรัฐบาล
หวังว่าการโหวตครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
เป็นไปโดยราบรื่นและรวดเร็ว
เปลี่ยนแปลงประเทศไทยและทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
เพื่อตรวจสอบถวงดุลการทำงานของรัฐบาลพักก้าวไกล
อ่านะฮะก็ต้องจับตามองท่าทีประชาธิปัตย์นะ
ใช่ค่ะแล้วที่บอกว่าต้องจับตารอดูก็รอดูเย็นนี้ด้วย

บอกว่าทางนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลยค่ะ
ที่การก้าวไกลเนี่ยนะก็มีการประสานมายังพักการเมือง
พรรคการเมืองที่เคยเป็นคั่วฝ่ายค้านเดิมนี่แหละค่ะ
ก็ทีนี้ประสานใครบ้างล่ะก็เผื่อไทยเสรีรวมไทยประชาชาติไทยสร้างไทยเนี่ย
มาคุยถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลสี่โมงเย็นวันนี้
สถานที่เหรอจะคุยกันที่ไหนนักข่าวจะตามไป
ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดนะคะ
แต่คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้านักข่าวเจอพลเอกประยุทธ์นะ
เพราะว่าเจอที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนี่แหละครับ
โดยมีการถามพลเอกประยุทธ์เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกล
และกรณีที่เมื่อวานพลเอกประยุทธ์เผยแพร่คลิป
ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วก็นักข่าวก็เลยถามบอกว่าทำไมถึงเผยแพร่คลิปนี้ออกมา

และจะฝากอะไรถึงรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังฟอร์มทีมกันอยู่นะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่ายังไม่ใช่เวลา
และเรื่องเหล่านี้อยู่ในกระบวนการอยู่ทั้งหมด
เมื่อถามย้ำว่าวันนี้ทางฝั่งของก้าวไกล
และฝั่งของอดีตพักร่วมฝ่ายค้าน
จะมีการพูดคุยกันจัดตั้งรัฐบาลกันในช่วงสี่โมงเย็น

แต่ยกมือโบกยกมือขึ้นโบกนะ
แสดงสัญลักษณ์ปฏิเสธที่จะตอบคำถาม
ทีนี้ก็มีการถามถึงกรณีเกิดกระแสสังคม
กดดันสวให้เลือกนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ถามพลเอกประยุทธ์ซึ่งหลายคนก็มองนะฮะ
ว่าเป็นผู้ให้กำเนิดสวขึ้นมา
พลเอกประยุทธ์ถูกถามว่าพูดคุยกับสวบ้างหรือไม่

บอกว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎหมาย

พูดแค่นี้เลยนะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นรถ
แล้วก็กลับ เลยอะ เออใช่ฮะแต่สง ตีความเอาได้คือ
สวงสวเขาก็ต้องทำตามกฎหมาย

หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ขึ้นรถไปเลยนะฮะ
เดินทางกลับออกจากสนามหลวงเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ